คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์บนท้องถนน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะผู้เสียหายเขาบอกว่า
เขาจอดรถลงไปซื้อของอยู่ดีมีผู้ชายคนนึงเป็นโชเฟอร์แท็กซี่
เดินมาข้างรถแล้วถามรถผู้เสียหายว่าทำไมเปิดไฟแยงตา
เปิดไฟแยงตา เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เปิดไฟแยงตา
ไม่ได้แต่งรถด้วยนะรถก็มาแบบนี้ปกติ
โชเฟอร์แท็กซี่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจนครบาน
ขอตรวจรถหน่อยผู้เสียหายเลยบอกขอดูบัตรหน่อยเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
เท่านั้นแหละโชเฟอร์แท็กซี่กลับไปที่รถไปเอามีดมา
โอ้โหเดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้ค่ะ นี่ค่ะก็
นะคะผู้เสียหายเขาเห็นท่าไม่ดีเลยหยิบมีดที่รถของเขาป้องกันตัวแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้เห็นไหมโชเฟอร์แท็กซี่ถือมีดอยู่ในมือในวงกลมสีแดงค่ะ นี่ค่ะยังดีนะที่แฟนเขาห้ามเนาะว่าอ้วนยายา ยาอย่าไปสู้กันอย่างนี้นะคะ ก็เลยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับทางฝั่งผู้เสียหาย
นายสันติศุกร์กับนางสาวพัชรีค่ะ

คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นดึกแล้วเที่ยงคืนกว่า
เพิ่งเลิกงานกันกำลังขับรถจะกลับบ้าน
แวะซื้อของที่บริเวณคลองสองธัญบุรีปฐุมธานี
ซื้อของเสร็จผู้ชายในคลิปมายืนข้างรถ
แล้วถามว่าทำไมเปิดไฟแยงตา

ก็เลยตอบไปว่ามันไฟปกตินะพี่

แล้วก็ถามกลับเข้าไปว่าแล้วพี่เป็นใคร
จอดรถขวางหน้ารถผมทำไม
ทางฝั่งโชเฟอร์แท็กซี่บอกว่าเป็นตำรวจนครบาล
นี่ค่ะแล้วก็เขาก็ขับรถไปเลยนะ
ผู้เสียหายบอกเขาขับรถตามไปขอดูบัตรหน่อย
ไหนเป็นตำรวจจริงไหมขอดูบัตรหน่อย
ทำให้ทางฝั่งโชเฟอร์แท็กซี่ไม่พอใจคว้ามีดออกมาจากรถ
แล้วเหตุการณ์มันก็เป็นไปตามคลิปเลยนะคะ

ทางคู่กรณีก็พยายามจะขับรถหนีไป
ทีนี้ค่ะเหมือนกับว่าตอนที่ขับรถออกไป
เหมือนทางฝั่งแท็กซี่ไปเฉียวทางฝั่งผู้เสียหายเขาด้วย

หนูเดินขึ้นรถกับแฟนแล้วแฟนกำลังจะขับรถออก

เขาก็ถามว่าเออทำไมเปิดไฟรถแยงตาเขา

ผมถามว่านครบานไหนพี่ขอดูบัตรได้ไหม

ผมก็เลยถามเขาว่าพี่พี่เป็นตำรวจที่ไหน
เขาก็ไม่พอใจเขาก็ถือมีดลงมาเลย
ไม่มีสาเหตุอะไรเลยพี่อยู่ดีมาฝังหน้ารถเลย

ที่อยู่ใน คล้ายคนเมาพี่ อ๋อคนเมา คุยไม่รู้เรื่องเลยใช่ใช่คุยไม่รู้เรื่องเลย

ใช่ใช่ขอดูบัตรก็ไม่ให้ดู
คือทางฝั่งผู้เสียหายบอกว่าหลังเกิดเหตุ
ก็โทรไปแจ้งกับทางขนส่งปฐุมธานี
แต่ขนส่งบอกว่ามันก็ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะวิวาส

ก็ใช้ถนนร่วมทางกันก็รับเรื่องร้องเรียนเอาไว้ไม่ได้
ผู้เสียหายเลยงงว่าอ้าวทำไมรับเรื่องร้องเรียนเอาไว้ไม่ได้
ทั้งที่ผู้ก่อเหตุขับรถแท็กซี่มันคือรถสาธารณะนะ
นี่นะคะแล้วมันก็มีอยู่สองคำถามขึ้น
หนึ่งคนที่ก่อเหตุถ้าขับรถสาธารณะแล้วทำไมพกมีดอ่า

สองก็คือผู้เสียหายบอกว่าเหมือนกับเมาอะ
เหมือนทางโชเฟอร์แท็กซี่เมาอะได้กลิ่นเหมือนแอลกอฮอล์ด้วย
แล้วก็ท่าทางพูดจาไม่รู้เรื่องคล้ายคนเมาด้วยค่ะพี่อุ๋ย

แล้วอ้างว่าเป็นตำรวจอีกต่างหาก

ก็ ลองชี้แจงกันมากันแล้วกันนะฮะ ท่านผู้ชมครับมี